ต่อเนื่องกันที่เรื่องราวของคุณโบแวนด้าและก็น้องมะลิ
ต้องบอกว่าคู่นี้ออกสื่อเมื่อไหร่ได้รับความสนใจตลอด
ล่าสุดเขาไปเที่ยวที่ลาวกันมา
กลับมาแล้วก็มารับงานอีเวนต์กันต่อ
ต้องบอกว่าระยะเวลาผ่านมาสักระยะแล้ว
หลายคนก็เริ่มถามคุณโบนะคะบอกว่าตอนนี้
น้องมะลิรู้แล้วก็เข้าใจหรือยังว่าคุณปอไปไหนนะคะ
ก็ต้องบอกเลยว่า คุณ โบแวนด้าก็ได้ให้สัมภาษณ์
ถึงกรณีที่เธอมีการโพสต์ภาพครอบครัว
ครบรอบวันแต่งงานระหว่างเธอกับสามีผู้ล่วงลับคุณปอทฤษฎีค่ะ
บอกว่าเป็นภาพที่บอกความรู้สึกที่ดีที่
เผยให้ตัวเธอเองแล้วก็คิดถึงคุณปอนะคะ
แล้วก็ครอบครัวทั้งสองฝั่งได้ร่วมยินดีกันในวันนั้นค่ะ
และครั้งนี้ถือว่าเป็นปีที่สามแล้วนะคะ
ในโอกาสครบรอบวันแต่งงานของเธอนั่นเองค่ะ
มันเป็นภาพที่มันเป็นวันแห่งความสุขนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวโบพี่ปอคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะคะ
แต่โบเองก็เป็นคนขอพี่ปอไว้ว่า
เราเก็บกันไว้ดูเองดีกว่า
วันที่อยู่หลวงพระบางเนี่ยก็ได้ตักบาดข้าวเหนียวพอดี
ก็เลยมีความรู้สึกเออพี่ปอก็คงอยากให้มันเป็นวันนี้มั้ง
แล้วก็ที่หลวงพระบางเนี่ยเป็นที่ที่พี่ปออยากให้โบกับมะลิไปมาก

แล้วเขากลับมาเขาก็จะเล่าเล่าหมดเลยค่ะว่า
มันสวยมากอยากให้แม่กับลูกไปเหลือเกินอะไรอย่างนี้
จริงโบกับพี่ปอก็อยู่กันมานานมากแล้วนะคะ
แต่ถ้าจะนับตั้งแต่วันที่เรามีพิธีแต่งงานก็น่าจะประมาณสามปี
เรื่องราวที่ดีให้ได้จดจำกันอยู่นะคะ
แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนฟังแล้วก็สะเทือนใจอยู่เหมือนกันนะคะ
เมื่อคุณโบแวนด้าได้ให้น้องมะลิดูภาพความทรงจำสุดประทับใจครั้งนี้ด้วย
ซึ่งน้องมะลิเนี่ยก็ได้เอ่ยเรียกชื่อคุณปอยอยู่ตลอดเวลานะคะ
แล้วก็ได้ถามลูกสาวนะคะว่าคุณปออยู่ตรงไหนพ่ออยู่ตรงไหน
สิ่งที่น้องมะลิตอบกลับมาด้วยความไร้เดียงสานะคะ
เธอตอบกลับมาว่าพ่ออยู่หวัน

คุณโบบอกว่าฟังแบบนี้แล้วก็พูดไม่ออกเหมือนกัน
ได้ดูเขาก็เขาก็จะพูดตลอดพ่อจ๋าพ่อจ๋า
แล้วก็ช่วงหลังนี้ก็เริ่มเรียกหาพ่อบ่อยขึ้น
อย่างวันนี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเขาก็อยู่เขาก็พูดคิดถึงพ่อ

เคยถามเขาวันที่ไปอยู่หลวงพระบางแล้วก็เราได้ไปที่วัดนะคะ
ก็ถามเขาอยู่เขาก็เรียกว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
โบก็ถามว่าไหนพ่ออยู่ตรงไหนไหนชี้ให้แม่ดูซิ
เดี๋ยวแม่จะเดินไปหาพ่อเขาก็ชี้
เขาบอกพ่ออยู่หวันพ่ออยู่หวัน บอกว่าอ่าโอเคพ่อมีความสุขนะ
เขาก็สุขสุข ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าความเข้าใจของน้องมะลิ
ที่บอกว่าพ่ออยู่สวรรค์คือเป็นแบบไหน

ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันก็แล้วกันนะคะ

คุณโบก็ยังขอถือโอกาสอัปเดตเรื่องของการเตรียมตัว
เข้าโรงเรียนของน้องมะลิให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ
ก็จะให้น้องมะลิได้เรียนในโรงเรียนนานาชาติอยู่ใกล้บ้าน

น้องมะลิพูดภาษาอังกฤษได้นะเขาเตรียมตัวแล้วนะ
ภาษาอังกฤษครูภาษาอังกฤษของน้องมะลิดิฉันเชื่อว่า น่าจะเป็นเอลซ่า
เพราะน้องมะลิคุยกับเอลซ่าบ่อยนะคะ
เธอเองก็พาน้องมะลิไปทดลองเข้าเรียนที่โรงเรียนนี้มาแล้ว สองถึงสาม ครั้งค่ะ
เชื่อว่าน้องมะลิจะสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม
รวมไปถึงเพื่อนแล้วก็โรงเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ
สิงหาคมนี้ค่ะจ้ะคุณแม่เตรียมใจแต่ตัวน้องเองก็
วันแรกเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นคุณลูกหรือคุณแม่ที่เสียน้ำตา
ป่วนที่โรงเรียนเรียบร้อยค่ะลื้อหมดทุกอย่างที่ขวางหน้า
เป็นโรงเรียน อินเตอร์นะคะแต่ว่าที่เลือกโรงเรียนนี้
เพราะว่าโรงเรียนนี้เขาจะเน้นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยมาก
เขาก็บอกว่าเขาอยากจะให้น้องเรียนรู้โดยที่ไม่จดจำ
เขาอยากจะให้น้องได้ทุกอย่างที่มันเป็นความสามารถ

ด้วยความเป็นมะลิตอนนี้ไม่ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่
น่าจะเข้ากับคนง่ายมากค่ะ
อย่างที่คุณโบบอกเลยนะคะด้วยความเป็นมะลิตอนนี้

ทุกครั้งที่ไปออกงานก็จะยังคงเป็นขวัญใจประชาชนเป็นขวัญใจพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะก็ยังรักน้องมะลิกันเหมือนเดิมเพราะว่าน่ารักจริงๆ ตอนนี้น่าจะเริ่มคุ้นกับคนมากขึ้นไง เจอคนบ่อยไปงาน ไปนู่น ไปนี่ใช่ใช่ ใช่ คงไม่กลัวใครเลยจริงๆอย่างที่คุณโบบอกไปรื้อทุกอย่าง อะเป็นกำลังใจให้คู่แม่ ลูกคู่นี้ด้วยละกัน ค่ะ